เที่ยวที่เชียงใหม่ครับไปดูร้านกาแฟร้านนี้เขาบอกว่า
กาแฟอร่อยแถมบรรยากาศดีอีกด้วย
นี่เลยร้านนี้โอ้โหน่าไปจริงคุณสุภาษาชอบไหม
ไปด้วยไปด้วยร้านสวยจังเลย
งั้นพาไปเลยนะครับที่ตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ฮะ
ไปชิมกาแฟและอาหารอร่อยกับร้านร้านนี้นะครับ
เขาบอกว่าใครมาเชียงใหม่ควรต้องไปแวะสักครั้ง
ที่ร้านแห่งนี้จุดเด่นเขามีสวนและบรรยากาศที่ลายล้อมไปด้วยต้นไม้ครับ
นี่จริงจริงต้นไม้เต็มไปหมดเลยอะ

ใช่สั่งกาแฟเสร็จแล้วรอกาแฟด้วยการถ่ายรูปไง

เอางี้ละกันไฮไลท์ของที่นี่เนี่ยต้องไปลองชิมเนี่ยนะฮะ
ก็คงหนีไม่พ้นกาแฟรสเลิศที่ทางร้านเขาคัดเมล็ดกาแฟพันธุ์ดีจาก
ยุโรปแล้วก็อเมริกา

โอ้โหมาจากต่างประเทศนะ
นี่แล้วที่สำคัญคือต้องไปสั่งเมนูนี้ถ้าเป็นกาแฟนะ

เป็นรูปหัวใจอุ้ยเป็นรูปต้นไม้ก็มี
เออนี่แหละครับลวดลายมันสวยงามนะ
แล้วแค่วางไว้ยังไม่ทันจิบอะกลิ่นเต๊ะจมูกแล้วล่ะ
เอ้าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นและสิบตาเห็นก็ไม่เท่ากับเอามาชิมเอง
เกี่ยวไหมเนี่ยไม่เกี่ยวนะเอายังไง
คุณผู้ชมอย่าช้าไปกันที่เชียงใหม่เลยถ้ามีโอกาสนะผมบอกแบบนี้
ใครที่อยู่เชียงใหม่อยู่แล้ว ควรจะลองลองไปดูสักครั้งกับร้านนี้ ดีมะนิตะ
ดีมะนิตะ ผมก็กลัวจะอ่านผิดนะ แต่ร้านเขาสวยดี

เขาบอกว่าแค่ดูหน้าตาก็น่าทานแล้วไหนล่ะหน้าตาที่ว่าน่าทานนะคะ
ครับ ร้านชื่อว่าร้านอิ่มอร่อยต้องบอกชื่อร้านก่อนเดี๋ยวไปไม่ถูกนะคะ
อยู่ที่ตำบลสมทองอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราชค่ะ
ร้านอาหารแห่งนี้เป็นร้านเครื่องดื่มแหละมีทั้งร้อนมีทั้งเย็นมีทั้งอาหารว่าง
มีทั้งอาหารสายคลีนมีครบพาไปทั้งครอบครัวเลย
ลูกค้าแต่ละคนนะคะเขาบอกว่าขนมหวานที่นี่ยกนิ้วให้เลย
นิ้วโป้งนะ ก็ดีไงดีเยี่ยมอร่อย นิ้วโป้ง นิ้วโป้งสิ
อร่อยมากนะคะอร่อยเกินหน้าเกินตาอาหารอย่างอื่นเลย
เขาบอกว่าราคาหลักสิบแต่ว่ารสชาติหลักล้านพูดขนาดนี้หลายคนอยากเห็นหน้าตาและไหนล่ะคะ
ขนมหวานนะคะที่บอกว่าสุดหรูแต่ราคาหลักสิบนะคะ
มากันเลยค่ะหน้าตาอุ้ยโอ้มายก็อด
นี่มันบราวนี่ป่ะ ใช่แต่การตกแต่งโอ้โห ดูดี
ทองคำเปลวด้วย ทานได้ทานได้ทองคำเปลว ทานได้นะ
โรยท็อปปิ้งต่างๆค่ะมีสตรอเบอรี่มีลูกเกดมีเกล็ดขนมปังสวยมาก อ่า อ่า
บราวนี่ไปดูวอฟเฟิลกันบ้าง วอฟเฟิลโรยท็อปปิ้งเหมือนกันค่ะ วอฟเฟิล
แล้วก็ถูกตกแต่งอย่างสวยงามที่เห็นนั่นคือไม่ได้แก้วคว่ำนะคะ
แต่ นั่นคือการตกแต่งให้สวยงาม เฮ้ย วอฟเฟิลแบบนี้ผมยังไม่เคยทานเลย
ไปสิคะ ร้านอิ่มอร่อยสุราษฎร์ มันจะนุ่มๆกรอบๆหน่อยใช่ไหม
คุณไปได้นะสุราชใช่ไหมเห็นแต่ละเมนูตกแต่งสวยงามขนาดนี้
ราคาหลักสิบหลักร้อยต้นต้นเจ้าของไอเดียขนมหวานนะคะ
ก็คือคุณกนดสิริ เยสยากูลเยสยางกูลนะคะเป็นเจ้าของร้านค่ะ
แนวคิดอยากจะให้คนในพื้นที่ได้ทานขนมอร่อยบ้าง
หน้าตาสวยจะได้ถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียไม่ต้องไปไกลถึงกรุงเทพ
จริงนะยุคนี้สมัยนี้เนี่ยนะร้านอาหารต่างต้องปรับให้ทันนะ
ใช่ค่ะ เรื่องของโซชงโซเชียลเนี่ย
ถ้ามีโอกาสให้ลูกค้าได้ถ่ายแล้วเอาลงโซเชียล
มันได้ทำการโปรโมทฟรีเลยนะ
เนี่ยก่อนทานทุกคนทุกคนก่อนทานท่าต้องเป็นแบบนี้ค่ะ
แล้วถ่ายแล้วได้มุมแล้วกว่าจะได้ภาพเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่

โอ้ยงั้นก็ไม่ต้องกินมาแล้ว ถ้าสั่งไอติมมาก็ละลายหมดอะดิ
รีบถ่ายจะได้รีบกินและแชร์ลงในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ